ตลอดตลาด
ตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมแหมเมื่อกี้ออกจากทะเลไปตลาดเลยแล้วกันเนาะ
เช็คราคาสินค้าในตลาดวันนี้กันดูสิว่ามีราคาอะไรปรับเปลี่ยนไหมนะคะ
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนนะคะหมูเนื้อแดงนะคะคงที่อยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะ ราคาของเนื้อสัตว์ยังคงที่นะ
มาดูราคาของเห็ดวันนี้หน่อยเห็ดฟางอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
นางฟ้าห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็เห็ดเข็มทองสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะราคาของเห็ดอาจจะปรับขึ้นนิดนึง
ช่วงเทศกาลกินเจด้วยนะคะคุณผู้ชม